คุณผู้ชมจำลุงสับปะเหลอใจดีคนนี้ได้ไหมคะ

คุณลุงที่แกแบบเอาศพคนที่แบบป่วยโควิดอะ

ล่าสุดนะคะมีเรื่องที่ทำให้หลายคนยิ้มได้ค่ะ

เพราะว่าเพิ่งได้ของขวัญชิ้นพิเศษจากพี่หนุ่มกัญชัย

พิธีกรรายการข่าวใส่ไข่ของเรานี่เองคุณผู้ชม
คือพี่หนุ่มกัญชัยซื้อประกันชีวิตให้ค่ะ

ถือว่าเป็นของขวัญวันเกิดชิ้นพิเศษเลยล่ะค่ะ

ต้องบอกว่าแกทำงานอยู่แถวย่านฝั่งทนคุณผู้ชม
วัดใหม่ตาสุดวัดสุธาวาสนั่นแหละค่ะ

ที่เอาประกันไปให้เนี่ยคุณผู้ชมไปฟังเสียงลุงกันหน่อยค่ะ เหมือนกับที่ทำเอาไว้ คุณนะครับคุณหนุ่มกรรชัยนะครับที่ตัดแว่นให้ลุงลุงตอนนี้มองชัดแล้วแล้วก็ขอบคุณที่ให้ประกันชีวิตลุงนะ ลุงก็ขอให้สุขภาพคุณหนุ่มแข็งแรงเหมือนกับที่ทำเอาไว้ให้ลุงลุงก็พยายามแข็งแรงสู้และจะช่วยประชาชน
ต่อไปนะครับ ขอบคุณคุณหนุ่มมากๆนะครับ ตบมือให้จริงๆนะคะ แล้วก็
เมื่อวานนี้นะคะหลังจากจบรายการข่าวใส่ไข่ค่ะ
พี่หนุ่มกัญชัยดักขอสัมภาษณ์นิดนึงนะคะ
พี่หนุ่มบอกนะคะว่าจริงเนี่ยลุงไม่ต้องขอบคุณพี่หนุ่มหรอกนะ
คนไทยทุกคนด้วยซ้ำไปนะคะที่ต้องขอบคุณความเสียสละของคุณลุงต๋อย
คือแกทำหน้าที่เป็นด่านสุดท้ายกับผู้ติดเชื้อโควิดที่เสียชีวิตนี่แหละค่ะ

คือเงินที่แกได้มาแกก็เอาให้วัดอีกนะ
คือแกทำคือแกเสียสละจริงคุณผู้ชมไปฟังเสียงพี่หนุ่มกัญชัยกันหน่อยค่ะ
จริงแล้วลุงไม่ต้องขอบคุณไม่ต้องทราบซึ้งใจผมเลย
มันเป็นสิ่งที่ลุงควรจะได้อยู่แล้วนะครับ
เพราะว่า หลังจากที่ผมได้ติดตามเรื่องของลุงมาแล้วก็ได้มีโอกาสสัมภาษณ์ลุงนะครับ

ได้เงินที่เขาให้มาเนื่องจากลุงเองทำศพเนี่ยนะครับ
ลุงเองก็กลับไม่เอาเงินอันนั้นไปใช้จ่ายอย่างอื่นเลย

ผมก็เห็น ผมเห็นคนอย่างลุงน้อยมากเลยนะครับ
ผมก็รู้สึกว่าสิ่งที่ผมให้ลุงไปอะ มันเป็นลุงมันเป็นสิ่งที่ลุงควรจะต้องได้รับ
คือลุงต่อยแกทำทุกอย่างจริงนะคะ
พี่หนุ่มแกก็ช่วยตลอดนี่แหละค่ะ
แกก็คนธรรมดานะคุณผู้ชมแกบอกว่า
ใครมีความเดือดร้อนอะไรมาแกทำได้แกก็ทำ
ถ้าทำอะไรได้แล้วก็ไม่เดือดร้อนตัวเองก็ช่วยเหลือเขาไปแบบนี้นะคะ
นะแต่ก็ขอบคุณลุงต่อยด้วยนะคะช่วยเหลือพวกเรานะคะ
เรื่องราวดีๆนี้ก็มีมาฝากกันคุณผู้ชมค่ะ